สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแรกของเทศกาลตรุษจีนนั่นก็คือวันจ่ายนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นวันแรกที่ระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีคาดการณ์ไว้ว่าคนไทยกว่าครึ่งประเทศนั้นจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวๆเย็นๆกันแล้ว
เกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับกับระบบพยากรณ์อากาศของไทยรัฐทีวี The Weather Company ครับคุณผู้ชมครับปัจจัยหลักๆที่เราตรวจสอบมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์นี้ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนวันนี้เริ่มมีการแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วนะครับคำนวณต่อไปวันพรุ่งนี้จะมีการแผ่ลงมาปกคลุมมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับวันเสาร์นั้นจะปกคลุมบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางหลังจากนั้นค่ำคืนของวันอาทิตย์ต่อเนื่องวันจันทร์ครับจะมีการแผ่ลงมาปกคลุมลากยาวลงมาจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ถ้าหากเปรียบ
เทียบความกดอากาศสูงที่มีการแผ่ลงมาในครั้งนี้ เปรียบเทียบกับครั้งก่อนหน้านี้ ถือว่าครั้งนี้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ต้องมาดูนะครับว่าอุณหภูมินั้นจะลดลงมากน้อยแค่ไหน โดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าบริเวณความกดอากาศสูงนั้นจะปกคลุมเมืองไทยของเราไปจนถึงวันพุธนะครับก่อนที่จะออกจากเมืองไทยของเราก็จะทำให้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพุธหน้าบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกจะได้สัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆ

วันที่สภาพอากาศจะเย็นที่สุดก็คือวันอาทิตย์นะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ต้นๆนี่คือภาพรวมตอนบนถึงตอนกลางนะครับที่เราจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวๆเย็นๆกันแต่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้สิ่งที่จะมาพร้อมกับบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาก็คือกระแสลมที่แรงขึ้นนั่นก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ที่พัดปกคลุมในบริเวณอ่าวไทยรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสถานการณ์คลื่นนะครับที่ค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็รุนแรงเลยทีเดียว โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยครับจากการคาดการณ์วันนี้ก็เริ่มส่งสัญญาณแล้วนะครับหลายพื้นที่จะสังเกตว่าพื้นที่ที่เป็นคลื่นสีเขียวสีเหลืองนี่คือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ องศาเซลเซียสเริ่มมีการประชิดติดตามขอบชายฝั่งในบริเวณฝั่งอ่าวไทยอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็จะเป็นแบบ